คุณผู้ชมครับและในช่วงนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจ
อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ได้รู้จักกับบทบาทของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง
ซึ่งจริงแล้วเป็นหน่วยงานที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนเป็นอย่างมาก
ในการที่จะเก็บรวบรวมและก็บริหารจัดการข้อมูลทางสถิติของประเทศนั่นเองนะครับ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำไปใช้แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุด
ในการที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและก็พัฒนาประเทศด้วย
ดังนั้นวันนี้เราจะได้รู้จักกับหน่วยงานนี้นะครับ
นั่นก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาตินั่นเอง
ตอนนี้ผมอยู่กับผู้มนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือสสชนะครับ
ผู้มนวยการวันเพ็ญภูลวงอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับผอครับ
โอ้โหนี่ข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งถูกต้องไหมฮะ

ดังนั้นวันนี้ต้องถามก่อนเลยบทบาทและภารกิจของสำนักงานสถิติแห่งชาติมีอะไรบ้างฮะ
บทบาทของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ

สำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ครับ
เรามีบทบาททางด้านข้อมูล ภารกิจหลักเรามีอยู่ สาม ด้านด้วยกันนะคะ
ด้านแรกคือการผลิตข้อมูลสถิติ
ด้านที่สองคือการบริการทางด้านสถิติ
และด้านที่สามคือการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศ
ตามที่ท่านบอกว่าเอ๊ะ ข้อมูลมีเยอะ ทำไมจะต้องมาบริหารจัดการ นะคะ อ่า ครับ อ่า ครับ
ขออนุญาตไปที่ การผลิตก่อน
การผลิตเรามีทั้งสำรวจและสำมะโน
ท่านจะสังเกตว่าเอ๊ะเมื่อก่อนคนบอกว่าสำนักงานสิ่งชาติทำอะไรนะ
อาจจะมองแค่ว่าเป็นการสัมมโนประชากรหรือเปล่า
แต่จริงเรามีทั้งสัมมโนและสำรวจ
สำรวจคือเราไปสอบถามทุกหน่วยที่เราสนใจ
เช่นสมโนประชากรและเคหะเนี่ยเราไปถามประชากรทุกคนตามครัวเรือนนะคะ
ถึงได้บอกว่าเคาะประตูบ้าน เคาะประตูบ้านทุกบ้านเลยค่ะถ้าสำมะโน
แต่ถ้าสำรวจเราจะเลือกเป็นบางหน่วย
บางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นไปที่บ้านเลย
เราไม่ได้สำรวจทุกคนเราสอบถามเป็นบางส่วน
เพราะเราไม่สามารถที่จะไปทำทุกอย่างในทุกบ้านได้นะคะ
การสำรวจเรามีการสำรวจปีหนึ่งยี่สิบกว่าโครงการ

นอกจากนี้เรายังมีการสำรวจความคิดเห็น
ของประชาชนเกี่ยวกับมาตรการหรือนโยบายต่างๆ
ในส่วนของการบริการเราบริการทั้งข้อมูล
เราก็มาให้บริการทั้งภาครัฐประชาชนและภาคเอกชน
นำไปใช้ในการกำหนดนโยบายวางแผน
หรือว่าไปใช้ในการประกอบการลงทุนตัดสินใจต่าง

แล้วก็ช่องทางที่เราเผยแพร่ก็มีหลายช่องทาง
ทั้งที่สำนักงานเองนะคะที่ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค
เรามีสำนักงานสถิติจังหวัดอยู่ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ
ซึ่งหลายคนยังไม่รู้
ไปทางโซเชียลมีเดียต่าง
หรือท่านจะยกหูโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้
คือถ้าประชาชนภาคเอกชนภาครัฐต้องการใช้ประโยชน์ข้อมูลตรงไหน

ถือว่าเป็นหน่วยงานกลางไหมฮะในการเก็บรวบรวม
เราเป็นหน่วยงานกลางทางด้านข้อมูล
เพราะเรามีพรบสถิติพศสองห้าห้าศูนย์
ที่กำหนดบทบาทหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาติไว้ค่ะ
งั้นจริงแต่ละหน่วยงานเขาอาจจะมีข้อมูลต่างมากมายเหมือนกัน
แต่ทีนี้โอ้โหถ้าเราจะไปถึงหน่วยงานตรงนั้นอาจจะแบบกระจัดกระจายพอสมควร
ค่ะ ต้องต้องขออนุญาตชี้แจงว่า เนื่องจากประเทศไทยระบบสถิติเป็นระบบกระจายงานครับ
เพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทะวงกลมก็มีการจัดทำข้อมูลของตัวเอง
ตามบทบาทหน้าที่บ้างตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องบ้าง
นะคะเพราะฉะนั้นทุกหน่วยก็ทำข้อมูลของตัวเองอยู่แล้วสำนักงานสิ่งชาติเนี่ยจะทำอย่างไร
ที่จะให้เกิดการใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ก็จำเป็นจะต้องมีมาตรฐานมีคุณภาพเพราะนั้นเป็นบทบาทหน้าที่หนึ่ง
ที่สำนักงานสถิติแห่งชาติดำเนินการในการจัดทำมาตรฐานต่าง
ครับ สำคัญมากนะ นะคะ สำคัญมากค่ะ
เก็บรวบรวมข้อมูลจากในช่วงสถานการณ์
มีความสำคัญอย่างไรแล้วก็เราทำอะไรบ้างฮะ
แน่นอนค่ะเราตระหนักดีว่าข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น
นอกจากที่เราจะทำสำรวจข้อมูลเนี่ยปีละ ยี่สิบสามสิบ โครงการแล้ว
เราก็พบว่าประชาชนมีการปรับตัวมากขึ้นนะคะดีขึ้น
ก็คือมีการที่จะสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยที่นะคะที่จะเวลาจะออกจากบ้าน
มีการเว้นระยะห่างมีการล้างมือด้วยแอลกอฮอลและสบู่มากขึ้น
อีกทั้งมีการใช้การเงินทางธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
แล้วก็มีการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างทั้งตัวเองและครัวเรือน
อย่างที่เราได้ฟังเหมือนการแถลงของสวบคแต่ละครั้ง
บอกว่าโอ้โหประชาชนกี่เปอร์เซ็นต์ในการสวมใส่หน้ากากอนามัย
เหล่านี้ก็เป็นข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาทั้งสิ้น
เราก็มีการสำรวจเราก็พบว่าประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่มีการปรับตัวดีเช่นนี้
เท่าที่เก็บข้อมูลมาประชาชนเนี่ยโอ้โหปรับตัวแล้วก็สู้กับโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีใช่ไหม ค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนนะคะเตรียมพร้อมรองรับ
พอมีสถานการณ์มาบ่อยก็มีการเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเอง

ข้อมูลเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์ในอนาคตอย่างไรบ้าง
ค่ะก็ข้อมูลทุกอย่างนะคะที่เราดำเนินการมีประโยชน์อย่างยิ่ง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการกำหนดนโยบายต่าง

เช่นเราพบว่าประชาชนเนี่ยมีความ ประสงค์จะให้ช่วยเหลือในการลดค่าครองชีพ ต่างๆ ครับ
หรือลดราคาเพิ่มให้ค่าครองชีพนะคะแล้วก็ลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภค
อันนี้ก็นำไปสู่ว่าภาคที่เกี่ยวข้องก็นำไปสู่การกำหนดนโยบายต่างๆ
ตรงกับความต้องการของประชาชนนะคะ
ทีนี้ในส่วนที่อยากจะขอความร่วมมือจากประชาชนบ้าง
ถ้าสำนักงานสถิติแห่งชาติมีเจ้าหน้าที่เข้าไปขอข้อมูลจากท่าน
สำรวจข้อมูลจากท่านประชาชนต้องให้ความร่วมมือยังไงบ้างฮะ
ก็อยากให้ประชาชนทุกท่านนะคะให้ข้อมูลกับคุณมาดีจากสำนักงานสิ่งชาติ
ที่เรามีพรบสถิติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบที่จะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ
เรานำข้อมูลไม่มาเปิดเผยเป็นรายบุคคลเราประมวลเป็นสถิติ
เพื่อให้บริการต่างทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป
ดังที่กล่าวมานะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะร่วมสร้างอนาคตไทย
ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ
ข้อมูลดีประเทศดีชีวิตดีแน่นอนค่ะ โอ้โห
คุณมาดีแหมชื่อเขาดีจริงนะฮะเขามาดีเขามาขอข้อมูลจากเรา

ผมอยากให้ท่านผอย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ถึงการที่ทั้งประชาชนภาคเอกชนภาครัฐเอง
จะเข้าไปใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านี้
ช่องทางต่างอยากให้ท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ช่องทางแรกนะคะก็โทรศัพท์ก็ได้นะคะ
จะเป็น โทรศัพท์โทรสารหรือว่าเป็นอีเมล
ที่ส่วนกลางเราตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะอาคารบี
ไปที่สำนักงานสถิติจังหวัดทั่วประเทศ

ไปที่ ไลน์แอปพลิเคชันต่างๆ หรือ Twitter Facebook นะคะ
ที่มีข้อมูลในรูปการ์ดชาร์ตหรือเป็น อินโฟกราฟิกต่างๆ
ท่านจะเข้าใจง่ายนะคะที่อยากจะได้ข้อมูลนะคะ

ได้ค่ะเราพร้อมที่จะให้บริการกับทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่ค่ะ
นะครับวันนี้เราได้ฟังแล้วก็ได้เข้าใจ
ถึงบทบาทของสำนักงานสถิติแห่งชาติ
แน่นอนเป็นหน่วยงานที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชน
อย่างที่บอกไปและสิ่งที่สำคัญที่สุด
นั่นก็คือข้อมูลเหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
สะท้อนกลับไปเป็นประโยชน์ต่อพวกเขา ท่านย้ำตรงนี้อีก ถูกต้องค่ะ

ค่ะข้อมูลที่เราได้รับมาจากทุกท่านนะคะ
เป็นข้อมูลที่ท่านให้ตามความเป็นจริงนะคะ
ก็นำมาประมวลแล้วก็นำไปสู่การส่งต่อให้หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ไปสู่การกำหนดนโยบายคืนกับในรูปของ นโยบายที่ตรงกับความต้องการนะคะ
ข้อมูลดีประเทศดีชีวิตดีอย่างที่กล่าวมานะคะ
อบจังเลยข้อมูลดีชีวิตดีประเทศดีชีวิตดีนะ
ข้อมูลดีประเทศดีชีวิตดีนี่คือหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาตินั่นเอง
วันนี้ขอบคุณท่านผู้มนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือสสชผู้มนวยการวันเพ็ญภูลวงศ์ด้วย

ครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะฮะยังมีข่าวสารที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันอีกครับ